ผมว่าจริงมีหลายสถานที่นะที่เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจให้กับชาวบ้าน
ส่วนใหญ่ไปขอพรขอโชคขอลาบกันซึ่งมีที่ไหนนอกเหนือจากที่นี่บ้าง

ผมพาไปที่นี่นะครับที่วัดศรีนวรัฐบ้านทุ่งเซี่ยว
เลขที่ สองหกหก หมู่ สาม ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เจ้า
ชาวบ้านนะเขาจัดนี่เลยเปลี่ยนรองเท้าให้กับเจ้าแม่ตะเคียนสี่ต้น
เป็นแบบรองเท้าแบบแฟชั่น ชาวบ้านเขาทราบดีไงว่าหากว่าสี่เจ้าแม่นะต้องการอะไร
แล้วก็จะไปเข้าฝันให้กับคนที่มากราบไหว้เจ้าแม่เป็นประจำเลย
ซึ่งครั้งนี้เจ้าแม่แกอยากได้รองเท้าคู่ใหม่แทนของเก่า
ก็เลยไปเข้าฝันไงสุดท้ายได้มาสี่คู่เปลี่ยนใหม่เชื่อว่าถูกใจเจ้าแม่

เท่านั้นยังไม่พอ พาไปอีกที่หนึ่งราชบุรีบ้าง ที่ศาลพี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมาที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
มีประชาชนจากหลายพื้นที่เลยนะเดินทางมากราบไหว้ขอพรแล้วก็แก้บนด้วยหลังจากประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอไปนี่พี่ไข่
คุณผู้ชมครับไปถามคุณพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่อนุสรอายุสามสิบเอ็ดปี เป็นชาวอำเภอเมืองราชบุรีให้ข้อมูลว่า
ฝันว่าพี่ไข่เนี่ยมาบอกว่าจะช่วยแต่บอกให้มากราบไหว้ที่วัดก่อน
พอตื่นมาก็พยายามหาข้อมูลพี่ไข่จากอินเทอร์เน็ตเลยนะ
มาเห็นข่าวพี่ไข่พี่จุกและน้องจันทิมาที่วัดเขากรวด
สงสัยดูไทยรัฐทีวีดูตลอดข่าวของเรานี่แหละครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเอ้าพี่ไข่ที่นี่หน้าตาเหมือนในฝันที่เห็นเลย
ก็เลยมากราบไหว้ขอพรเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็หมดหนี้หมดสิน
แล้วก็นำโรงศพห้าโลงมาแก้บนถ้าได้แบบนั้น
หลังจากกลับบ้านไปโอ้โหแค่สองวันทุกอย่างที่เคยเป็นปัญหากลับดีขึ้นอย่างว่องวัย
จนทุกวันนี้หมดหนี้หมดสินแล้วและยังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอีกด้วย
แกก็เลยต้องมาแก้บนด้วยการนำโรงศพห้าโลงเนี่ยมาแก้บน
โดยทางวัดเขากรวดก็มอบให้กับผู้ที่ไม่มีเงินที่จะซื้อลงศพก็คือพวกศพไร้ญาตินะครับ
ส่วนอีกคนนึงพี่เกซินีมั่นทิมอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้ซื้อน้ำเต้าหู้พร้อมปลาท่องโกมาถวายจำนวนร้อยชุด
โอ้โห เพียบเลยครับ เพียบจริงๆมาพร้อมกับประทัดอีก หนึ่งพัน นัด เพียบเลย ค่ะ
โอ้โหเธอบอกว่าเธอมีโชคมีลาบแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ขอกันเอาไว้
แต่เล่าให้ฟังวัดแห่งนี้ไปกันเยอะไปกันเป็นพัน
ไม่ใช่ว่าเป็นพันทุกคนจะได้สมหวังดังปรารถนา
ใช่ค่ะคนไปเยอะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ถูกเนี่ยก็มี
แต่คนที่ไม่ถูกก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ